ต่อกันที่มาดามแป้งหรือว่าคุณนวลพันธ์ล่ำซำนะคะประธานสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี ค่ะ
ลงนามความร่วมมือเป็นพันธมิตรลูกหนังกับทีมสงขลา เอฟ ซี ทีมในศึกไทยลีกสาม
ก็เป็นการตอกย้ำถึงเจตนารมณ์ที่แท้จริงของการทำฟุตบอลอาชีพในปีที่หก
ซึ่งก็มีความตั้งใจนะคะที่จะทำให้ฟุตบอลเป็นมากกว่าการแข่งขัน แล้วก็ต้องการที่จะสร้างส่งเสริมสนับสนุน
แล้วก็พัฒนาเยาวชนที่รักฟุตบอลที่มีอยู่ทั่วทุกมุมของประเทศสร้างครอบครัวคนรักฟุตบอล
ที่มีมิตรภาพให้กันอย่างแท้จริงให้เกิดขึ้นในวงการฟุตบอลไทยค่ะ อีกทั้งเขามั่นใจนะคะว่าเป็นหนึ่งทีมที่มีอนาคตยาวไกลตามเป้าหมาย
รวมถึงเชื่อมั่นในศักยภาพของเยาวชนถิ่นซิมิลาว่าจะก้าวมาสู่ทีมชาติไทยในอนาคตได้ด้วยค่ะ
โดยการท่าเรือปัจจุบันก็จับมือกับทีมในไทยลีกสามมีจามจุรียูไนเต็ดเมืองเลยยูไนเต็ดแล้วก็สงขลา เอฟ ซี ค่ะ